การเลือกตั้งขั้นต้นของสหรัฐตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าช่วงโค้งท้ายๆแล้วนะครับ
ซึ่งผลการเลือกตั้งซึ่งก็มีไปเมื่อวานนี้ตามเวลาในท้องถิ่น

เราไปดูรายละเอียดของคะแนนกันนะครับ
ซึ่งรัฐที่ได้มีการจัดการเลือกตั้งขั้นต้นไปก็มี
กว่าชัยชนะไปทั้งหมด สี่ รัฐด้วยกัน
ซึ่งจะถือว่าจะมีคณะการเลือกตั้งนั้นสูงที่สุดนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามโพลในการสำรวจความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้ว่า
ไปดูคะแนนรวมกันในตอนนี้ครับ
ซึ่งเส้นชัยของผู้ที่จะได้เป็นผู้แทนพรรคเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปลายปีนี้
ตอนนี้ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วอีกประมาณแค่ร้อยกว่าๆก็จะสามารถเข้าเส้นชัยได้แล้วนะครับ

ไปดูผลคะแนนรวมกันบ้างนะครับ
เส้นชัยที่จะต้องไปถึงก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน
ไปดูผู้ที่ตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ
ซึ่งได้มา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน
ซึ่งทางด้านนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็มองกันนะครับว่า
นั่นก็คือคณะผู้แทนอาจจะสามารถเปลี่ยนใจ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญในการเมืองของสหรัฐในตอนนี้นะครับ
แม้ว่ามีความพยายามนะครับที่จะขัดขวางเขาจากบรรดาคั่วการเมืองภายในพักเอง
แต่ก็ประกาศว่าจะสู้จนถึงรัฐสุดท้ายนะครับ